ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะเราต้องตามความคืบหน้าให้ต่อ
เพราะว่ามีสักสองสามประเด็นที่ต้องตามค่ะ
อุบัติเหตุเนี่ยค่ะที่เกิดขึ้น ยี่สิบเก้า กันยายนนะคะที่บางพลีสมุทรปราการ
เป็นรถกระบะที่มีนักศึกษาฝึกงาน
เป็นนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคศรีสเกต
เขาไปฝึกงานที่อู่ซ่อมรถที่จังหวัดสมุทรปราการ
ฝึกงานเสร็จวันสุดท้ายปาร์ตี้การเลี้ยงฉลอง
ฝึกงานเสร็จแวะดูหมอลำแล้วก็กำลังจะกลับที่พักอยู่แล้ว
รถกระบะที่นั่งมาเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าข้างทาง
ซอยกิ่งแก้ว ยี่สิบเอ็ด ที่บางพลีสมุทรปราการนะคะ
แล้วเหล่านักศึกษาที่อยู่ท้ายรถกระบะ
โอ้โหคือเทกระจาดเลยอะพอรถเสียหลักพลิกคว่ำ
เทกระจาดแล้วก็เสียชีวิตสิบสามศพเนี่ยค่ะ
คือคนขับรถกระบะเขาบาดเจ็บนะคะ
ซึ่งพอรักษาอาการบาดเจ็บแล้วก็ต้องมีการดำเนินคดี
เพราะว่าขับเร็วค่ะแล้วก็เนี่ยพยายามจะแซง
แต่แซงไม่พ้นเสียหลักพลิกคว่ำแบบนี้

แต่คนที่อยู่ท้ายรถกระบะเขาเสียชีวิตตั้งสิบสามศพ
เรื่องแรกที่ต้องตามก็คือคนในพื้นที่เขาบอกว่า
ตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อย ไม่เคยทำบุญสักที
ก็เลยอยากจะมีการทำบุญนะคะอันนี้ประเด็นแรก
ที่สองก็คือการแจ้งความดำเนินคดี

ประเด็นที่สามก็คือการให้ความช่วยเหลือครอบครัว
ของผู้ที่เสียชีวิตนะคะมาดูเรื่องของการทำบุญก่อน
ชาวบ้านเขาเตรียมทำบุญครั้งใหญ่เลยค่ะ
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับนักศึกษาฝึกงานที่เสียชีวิต

เพราะหลังจากเกิดอุบัติเหตุตอนกลางคืน
คนที่อยู่แถวนั้นไม่กล้าออกมาเดินเลยค่ะ
ไม่กล้าเดินผ่านจุดนี้เลยค่ะก็คือเสียชีวิต
คือร่างก็กระจัดกระจายกันอยู่ริมทางอะสิบสามศพอะ
แล้วในอดีตถนนตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก
ชาวบ้านบอกว่าก็ไม่เคยทำบุญเลย
เป็นความเชื่อของคนในพื้นที่เขาก็เลยอยากจะทำบุญหน่อยนะคะ
ด้วยความที่ว่าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วแต่ว่ามีพวกพนักงานเนี่ยก็เชื่อว่ามีเรื่องอาถรรพ์อะไร
มีคนเชื่อนะฮะว่าเคยได้ยินเสียงเคยเห็นเงาเห็นอะไร

หลังสิบสามศพเนี่ยพวกเขาไม่กล้าเดินผ่านเลย
บอกเดินผ่านแล้วเนี่ยมันเหมือนกับมีเสียงคนร้องมีเสียงอะไรนะ
พนักงานไม่กล้าเดิน
คือใช่ฮะแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเกิดเนื่องจากมาตั้งเนี่ย
เกิดอุบัติเหตุหรือว่าจากความเจริญมากขึ้นนะฮะ
ด้วยความที่คนในพื้นที่ก็มีความเชื่อหลายอย่างที่เราเคยเล่าไปบ้างแล้วนะคะ
อาถรรพ์พญายักษ์บนถนนเส้นนี้บ้าง ครับ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยมากแล้วก็ไม่ได้ทำบุญกัน
ก็เลยอยากจะทำบุญเพื่อความสบายใจของคนในพื้นที่
นางสาวสมใจเจริญพรสกุลชัยอายุสี่สิบแปดปีเขาอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ
อยู่ใกล้ใกล้เลยค่ะเขาบอกว่าตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุครั้งล่าสุดกลางคืน
ไม่มีคนเดินผ่านเลยนะคะเพราะว่าเสียชีวิตกันเยอะมากสิบสามศพ
ซึ่งจุดที่นักศึกษาฝึกงานกลุ่มนี้เสียชีวิตอยู่ใกล้
กับเสาต้นสีแดงปากซอยกิ่งแก้วยี่สิบเอ็ดแล้วนางสาวสมใจบอกว่า
มีคนมาเล่าให้ฟังว่าหนึ่งในนักศึกษาที่เสียชีวิตไปเข้าฝัน
ว่ายังอยู่ตรงนี้ค่ะ วิญญาณไปไหนไม่ได้ หรือฮะ
เพราะไม่มีคนมาเชิญดวงวิญญาณออกไป ขอให้ช่วยมาทำพิธีจุดทูป
เชิญดวงวิญญาณออกไปหน่อย ถ้าอย่างมีเนี่ยก็คือเห็นมีคนเขาบอกว่า
น้องเข้าไปเข้าฝันเพื่อนเขาว่าให้คนที่ทะเลาะกับแฟนนะคะ
ให้แฟนเขามาจุดทูปเรียกเขาทีเห็นเขาไปบอกกับเพื่อนนะคะ
แล้วมีคนมาเล่าให้เราฟังค่ะแค่นั้นเขายังไม่ไปไหน
เขารออยู่ตรงที่เก่าที่เขาเสียนะคะ เห็นเขาบอกว่ายืนอยู่ตรงเสาไฟฟ้าต้นสีแดง
ต้นที่เป็นป้ายอบตไอ้ป้ายเนี่ยค่ะ ป้าย
มันจะมีอยู่ศพหนึ่งที่อยู่ตรงป้ายแดงป้ายสีแดงนั้นหน้าปากซอย
เขาบอกว่าเขายืนอยู่ตรงนั้นรอแฟนเขามาเรียกกลับไป
อืมส่วนเรื่องของการดำเนินคดีกับคนขับรถกระบะคันที่เกิดเหตุนะคะ
คนขับรถกระบะคันนี้นายนิตยาสุขจันทร์อายุยี่สิบเจ็ดปี
คือเขาก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันก็ต้องพักรักษาตัวก่อน
ตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้วพอออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ก็ต้องมีการแจ้งความดำเนินคดีนะคะพันธุ์ตำรวจเอกพิสุทธิ์จันทรสุวรรณ
ผู้กำกับสพบางแก้วบอกว่าเบื้องต้น
แจ้งข้อหาคนขับรถกระบะสี่ข้อหาค่ะหนึ่ง
ขับขี่รถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายสอง
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สิน สาม
ใช้รถยนต์ไม่ตรงกับประเภทที่จดทะเบียนไว้ก็คือเป็นรถกระบะบรรทุกของ
แต่ว่าให้คนนั่งท้ายรถกระบะเนี่ยนะคะก็ผิดข้อหานี้ด้วย
สี่ ขับขี่รถในขณะเมาสุราเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ข้อหาเมาแล้วขับมีรายละเอียดแบบนี้นะคะคือมีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ของนายนิตยาคนขับรถกระบะแล้ว
ปรากฏว่ามีแอลกอฮอลในเลือด สามสิบแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ แต่ตำรวจบอกว่าถึงแม้จะไม่เกิน ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
แต่นายนิตยามีใบอนุญาตขับขี่ชั่วคราวค่ะตรงนี้เป็นข้อยกเว้น
คือถ้าแอลกอฮอลเกินยี่สิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเมาแล้วนะคะ
ถ้าถือใบขับขี่ประเภทชั่วคราวแต่ถ้าไปทั่วไปก็คือห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
มันจะแตกต่างกัน แตกต่างกันใช่แล้วเขาก็ยอมรับว่าเขาขับรถมาค่อนข้างเร็ว
อย่างน้อยน้อยคือร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงอะค่ะ โอ้โห นะถ้าเป็นรถโดยสารสาธารณะนี่เขาต้องศูนย์เลยนะ
ใช่คือจะมามีเปอร์เซ็นต์เดียวเขาก็ไม่ยอมนะฮะมันจะแตกต่างกันนะครับ
ทีนี้สิบสามศพที่เสียชีวิตจากเรื่องนี้เนี่ยนะครับที่เราก็ตามข่าวกันมาตลอดว่า
เป็นนักศึกษาฝึกงานของวิทยาลัยเทคนิคศรีสเกต ตกลงมีอยู่ศพหนึ่ง ค่ะ
ไม่ใช่นะฮะ ทางญาติเขาบอกว่าโอ้โหทีนี้เนี่ย อืม
เรื่องของเงินช่วยเหลือต่างเนี่ยมันจะไม่ได้เลยนะครับ
นายวีรวัตรกล้าจริงนะครับซึ่งเป็นชาวจังหวัดบุรีรำนะฮะ
หนึ่งในสิบสามศพที่เสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ศพชาปนกิจไปแล้วนะครับ
ตั้งแต่สองตุลาคมแต่คุณพ่อกับคุณแม่บอกว่า แน่นอนว่าตอนนี้ยังทำใจไม่ได้
กับการเสียลูกชายไปนะยิ่งไปกว่านั้นก็คือ ลูกชายยังไม่ได้รับเงินประกันจากพรบคุ้มครอง
ผู้ประสบภัยจากรถเนื่องจากรถกระบะคันที่เกิดเหตุพรบขาด อ่า อืม
ส่วน เงินบริจาคช่วยเหลือหลังจากเกิดเรื่องนี้ขึ้นมีเข้ามายังวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษ
สองล้านสองแสนกว่าบาท ปรากฏว่าพ่อบอกว่าทางครอบครัวของนายวีรวัตรกล้าจริง ค่ะ
ได้รับการประสานมาจากอาจารย์ของวิทยาลัยเทคนิคศรีสเกตบอกว่าลูกชายของเขา
ไม่ได้รับเงินจากการบริจาคช่วยเหลือนะเนื่องจากไม่ได้เป็นนักศึกษาที่ไปฝึกงาน อืม
ครอบครัวเลยบอกว่าโอ้โหเท่ากับว่านี่ลูกเขาจะต้องตายฟรีไหมเนี่ย ค่ะ
อย่างแม่เนี่ยบอกว่าตอนนี้มีพ่อของคนขับรถกระบะมาเยี่ยมเอาเงินมาช่วยเหลือ
ช่วยสามพันบาท นะ คือตัวเองเนี่ยก็เห็นใจทางฝ่ายคนขับรถอะ
แต่ ครอบครัวของเขาก็ต้องทนทุกข์ทรมานเหมือนกันแม้แต่เงินค่าทำศพ
ก็ต้องไปกู้เขามาเป็นค่าใช้จ่าย
น้องก็เลยบอกแม่ว่า เขา ไม่มีส่วนร่วม ในที่ค่าบริจาคมา
เขาบอกว่าน้องไม่ใช่ นักศึกษา แม่รู้แค่นี้เลยค่ะ นักศึกษา
เชื่อใจค่ะ น้องมีประกงประกันอะไรไหม แล้วพี่จะทำไงต่อ ไม่มีค่ะ ก็
ไม่รู้จะทำไง ก็อยากวิงวอนนะครับ อยากให้
ดูแลเยียวยาให้ด้วย
เพราะว่าบ้านเรือนมันก็ไม่มีที่จะอยู่

ครอบครัวนายวิรวัตรกล้าจริงเนี่ย
เท่ากับว่าตอนนี้ได้รับเงินจาก
พ่อคนขับรถกระบะ สามพัน บาท

ได้รับเงินจากสำนักงานคณะกรรมการ
กำกับและส่งเสริมประกอบธุรกิจประกันภัย
หรือคอปภสามหมื่นห้าพันบาท
ซึ่งเขาบอกว่ายังแทบไม่พอเงินที่ไปกู้มา
เพื่อทำศพเผาศพลูกชายเลย
ค่ะก็กู้มาตั้งหลายหมื่นบาทนะคะ